นายก ได้มอบให้ท่าน รองนายกท่านสุพัฒนพงษ์ในฐานะคุม
เศรษฐกิจช่วยชี้แจงนะครับ ครับ เรียนท่านประธานสภานะครับ
ผ่านไปยังสมาชิก ผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติ
นะครับ ผมเองคงจะใช้เวลาไม่นานนะครับแต่ว่าอยากจะ เ, เรียนว่า ครั้งนี้
เป็นครั้งที่สามที่ได้มายืนในสภาแห่งนี้ในวิถีของการอภิปรายสอง
ครั้งแรกก็จะเป็นการอภิปรายทั่วไป ครั้งนี้ก็เป็นอภิ
ปรายไม่ไว้วางใจนะครับก็ค่อนข้างจะ ก็ถี่หน่อย
นะครับมาดำรงตำแหน่งหกเดือนมายืนตรงนี้สามครั้ง
ก็ถือว่าเฉลี่ยเดือนละสองครั้ง ถ้าคำนวณอย่างนี้
ทั้งปีอีกหน่อยผมก็คงเจอท่านปีละหกครั้งนะครับ แต่
ไม่เป็นไรครับ ก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ในถึงการทำงาน
ของรัฐบาล สิ่งที่พูดก็คือในเรื่องของการดูแลเยียวยา
เรื่องโควิด ผมเองคงจะไม่กล่าวในภาพรวมของเรื่อง
ของเศรษฐกิจไว้เดี๋ยวไป ว่ากันให้ครบอีกทีหนึ่งเพราะว่า
มันมีคำตอบที่ต้องคำถามที่จะต้องรอ ตอบท่านประธาน
วิป ที่ขออนุญาตที่ต้องเอ่ยนามนะครับท่านสุทิน
คลังแสงนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้ถ้าผมมีเวลาก็จะ หา
คำตอบคำตอบให้กระจ่างในห้าข้อของหนี้ห้าประเภท แต่
วันนี้เนี่ยมาคุยกันเรื่องของ เยียวยา ภายโดยเฉพาะใน
พระราชกำหนดของคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการใช้
เงินหนึ่งล้านล้านบาทนะครับ วันนี้เองสถานะ อยู่ในเกณฑ์ที่
เรียกว่าอนุมัติโครงการไปแล้ว สองร้อยห้าสิบหก โครงการ
ร้อยห้าสิบหกโครงการนะครับเป็นเงินประมาณสักเจ็ดสองเอ่อ
เจ็ดแสนห้านะครับยังเหลืออีกสองแสนห้าหมื่นล้าน นะครับ
ที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับได้กล่าวถึงว่าทำไม
ไม่ใช้ให้หมด ทำไมไม่ใช้ให้หมดมีแล้วใช้ให้หมดเร่ง
กระตุ้น ก็ต้องเรียน ท่านสมาชิกในที่ประชุมแห่งนี้ว่า เรื่อง
ของการระบาดมันก็ยังไม่แน่ใจว่าจะจบและหมดสิ้นยัง
มีความไม่แน่นอน ยังมีความไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว
ก็จำเป็นจะต้องใช้อย่างระมัดระวัง ในสองการอภิ
ปรายที่พูดมาในสองครั้งผมก็จะพูดแบบนี้ เพื่อให้เรา
ให้เห็นถึงความระมัดระวังของรัฐบาลในการที่จะ
เก็บรักษาทรัพยากรที่ได้ขอมาให้กับให้มั่นใจว่าจะดู
แลประชาชนให้ผ่านพ้นการระบาดโควิดในรอบนี้ไปได้
วงเงินที่คงเหลือ นะครับ สองหมื่นห้าพัน ล้านในส่วนของ
การ ดูแลบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งเรื่องของวัคซีนรวม
อยู่ด้วยตรงนี้ท่านสบายใจได้ ท่านสบายใจได้ ท่านท่านรอง
นายกอนุทินได้พูดถึงแผนวัคซีนต่างๆคงเป็น
ที่กระจ่างชัดแล้วอันนี้ก็ให้ยืนยันว่ายังมีเงิน
อีก สองหมื่นห้าพัน ล้านที่จะเตรียมไว้แล้วก็ในกรณีอื่นๆอีกด้วยนะครับที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุข นะครับในเรื่องของเยียวยาประชาชนนี่รวม รวมแล้วนะครับ รวมโครงการเราชนะ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านโดยประมาณ รวมโครงการมาตราสามสิบสามเรารักกันอีกประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านเข้าไปแล้ว ก็ยังเหลืออีกประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านโดยทั้งหมด
นะครับอันนี้ก็ให้เป็นข้อมูลกับพวกเราได้ เห็นและสบายใจนะครับว่ามีการดูแลเรื่องนี้กันอย่างรอบคอบ ในส่วนของ การเยียวยาประชาชนนี้รวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับวันนี้อนุมัติไปทั้งสิ้นรวมทั้งเราชนะแล้วมสามสามเรารักกัน ก็เกือบ ห้าแสนห้าหมื่น หกพัน ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับเป็นจำนวนไม่น้อย

เราทำเราพบว่าตัวเลขความสำเร็จที่เราลอนช์ออกไปในเดือน
ไปด้วยกัน โดยใช้ลักษณะของโคเพ ของการคนละครึ่งของการเราเที่ยวด้วยกัน
โครงการแรงงาน
พบได้ชัดเจนจากดัชนีความเชื่อมั่น เศรษฐกิจฐานราก
ว่ามีการเติบโตในไตรมาสที่สี่ถึง สิบสี่
เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับ
เพราะว่างบประมาณที่ให้ไปเนี่ยของการเยียวยาและฟื้นฟู
ไม่ใช่จากเพียงจากรัฐเพียงอย่างเดียว
เป็นเงินที่ต้องได้รับการสนับสนุนหรือร่วมจ่าย
ของประชาชนที่ยังมีกำลังอยู่
เป็นประชาชนที่มีกำลังและเข้าใจและร่วมใหม่
มาตรการของรัฐที่จะช่วยกันดูแลคนที่อ่อนแอกว่า
นั่นคือสิ่งสำคัญที่รัฐบาลดีใจ
และได้เห็นผลถึงความสำเร็จตรงนี้
ผมเข้าใจนะครับว่าท่านเป็นสสฝ่ายค้าน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้าน

ท่านจะมาชื่นชมรัฐบาลไม่ได้

แต่ผมเรียนได้เลยว่าในความรู้สึกของลึก
ของทุกๆคนผมคิดว่าของทั้งประชาชน
หรืออย่างน้อยคนที่ได้รับสิทธิ์

หรือ สิบห้า ล้าน สิบหก ล้านคน
เขารู้ว่าเขาได้รับประสบการณ์

และเขาทำให้คนอื่นดีขึ้น

การกำหนดสิทธิ์ของการใช้คนละครึ่ง
เป็นการกำหนดสิทธิ์ที่ส่งเสริมคนตัวเล็กด้วยกัน
ให้โอกาสให้แม่ค้าหาบเล่แผงลอย
ให้ได้ใช้หมุนเวียนกัน
ได้รับสิทธิ์มาแล้วก็มีหน้าที่ที่ต้องช่วย
เราไม่ได้ผลลัพธ์จากเรื่องดีๆจากเรื่องของการเยียวยาและฟื้นฟูเพียงอย่างเดียว
แต่เราได้สร้างจิตใจคนไทย ให้ทำเรื่องนี้ เป็นอย่างดี
แล้วเขารู้สึกดีว่าเขาได้มีส่วนสำคัญในยามวิกฤต
ที่มีส่วนช่วยในการที่จะฟื้นฟูและเยียวยา
เราเที่ยวด้วยกันก็ประสบความสำเร็จ
ผมเคยเรียนในที่ประชุมแห่งนี้ในการอภิปรายครั้งที่ผ่านมา
ในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับอัตราการเข้าพักเนี่ยมีอยู่ สามเปอร์เซ็นต์
แต่โครงการเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับสามารถผลักดันให้เกิดการอัตราเข้าพัก ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมา
วันที่ผมรายงานท่านคราวที่แล้วนั่นคือ ยี่สิบเก้า
แต่ในเดือนพฤศจิกาต้นธันวาเนี่ย
ก็ด้วยเหตุผลการระบาดระลอกใหม่ ก็ไม่เป็นไร นะครับ
เพราะว่าเงินสนับสนุนของเราเที่ยวด้วยกันก็ยังเหลืออยู่ นะครับ
วันนี้การดูแลควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกใหม่
ผมเชื่อมั่นว่า ดีขึ้นทุกท่านทราบดี ดีขึ้นมาก นะครับ
จากจำนวนผู้ติดเชื้อที่พบจำนวนมากจำนวนหมื่น
วันนี้ผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาลเหลืออยู่พันกว่าคน
เร็วขึ้น จาก ความรู้ประสบการณ์ความสามารถ
ของบุคลากรทางการแพทย์ ทีมงานที่เกี่ยวข้อง
และความร่วมมือของภาคประชาชนทุกๆคน จนเราได้รับการคัดเลือกให้เป็นอันดับสี่
ก่อนหน้านั้นก็อยู่อันดับต้นอยู่แล้วนะครับ
มันเป็นการตอกย้ำถึงความสำเร็จของความร่วม
ไม้ร่วมมือของคนไทย ทุกๆคน ร่วมมือกับรัฐบาล
ดูแลรักษาตัวเองแสดงตน ในรอบที่สอง
ถ้าท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้เห็นเนี่ยนะครับ
คนไทยเราแสดงตน มากขึ้น ไปอยู่ในจุดเสี่ยงจุดที่พบว่ามีผู้ติด
แสดงตนไม่กลัวไม่อาย
ให้ข้อมูล และการปฏิบัติการเชิงรุกของทางสาธารณสุข
ก็ดีขึ้นมาก ดังนั้นเนี่ยปัญหาของการเยียวยา
ก็จะน้อยลงไปนะครับเพราะเราไม่จำเป็นต้องล็อกดาวน์
หรือปิดทั้งเมืองนะครับ
ผมว่าในส่วนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของรัฐบาล
นะครับในการที่ยังคงนะครับและบรรเทานะครับ
ดัชนีชี้วัด สิบสาม ตัวนะครับที่ใช้ในการชี้วัดเศรษฐกิจเนี่ย
ตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นมาจนถึงแม้กระทั่งมีละเลาะเอ่
การระบาดระลอกใหม่ ก็ดีขึ้นมาตลอดดีกว่าเดือนเมษาอยู่แล้ว
ไม่ได้แย่ไปกว่าเดือนเมษาเมษาก็ต้องถือว่าต่ำที่สุด นะครับ
ด้วยเงินงบประมาณที่เราได้เตรียมไว้นะครับก็ถือว่าเพียงพอ
สองหมื่นห้าพัน ล้านยังมีอยู่นะครับที่จะดูแลรักษานะครับ
แล้วก็ปกป้องประชาชนคนไทยนะครับหากเกิดกรณีที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีก
นะครับซึ่งตรงนี้เองผมคิดว่าเรามาถูกทางนะครับ
แล้วก็อยากจะเห็นนะครับอยากจะเห็นโครงการเราชนะ
โครงการมาตราสามสิบสามเรารักกันนะครับวันนี้เนี่ยมีมวลสมาชิก ที่เข้าอยู่ในระบบ
น่าจะประมาณสักสามสิบนะครับคนที่ไม่มีบัตรไม่มีโทรศัพท์มือถือ
ไม่มี บัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังต้องเข้าคิวกระทรวงการคลัง
ก็จะอำนวยความสะดวกนะครับไปสมมุติสมสำหรับคนที่พิการนะครับ
ไม่แข็งแรงสูงอายุกระทรวงคลังก็จะลงพื้นที่นะครับ
ผ่านกระทรวงผ่านร่วมกับกระทรวงมหาดไทยธนาคารกรุงไทยนะครับ
ในการอำนวยความสะดวกจนถึงที่พักนะครับ
ตรงนี้ก็จะทำให้เร็วขึ้นนะครับแต่สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือ
มันเป็นการขยายผล ขยายผลของการ เยียวยาโดยใช้ระบบของสิทธิ์
ระบบของการช่วยกันจากเดิมคนละครึ่งที่ประสบความสำเร็จ
ขยายผลไปเราชนะและมัดมสามสามเรารักกัน
ขยายผลจากเงิน ห้าหมื่น ล้านเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน
สองแสนห้าหมื่น ล้าน หากเราทำสำเร็จในส่วนนี้
หากเราทำสำเร็จในส่วนนี้ การจับจ่ายใช้สอย
ที่ไม่ได้เอื้อเจ้าสัว การจับจ่ายใช้สอยที่จะดูแล
คนตัวเล็กด้วยกัน การจับจ่ายใช้สอย

ของจากแม่ค้าหาบเร่แผงลอย รวมทั้งบริการ
รวมทั้งบริการมอเตอร์ไซค์รถสาธารณะแท็กซี่
นะครับคนเหล่านี้ได้ประโยชน์ไปด้วย เงินจะหมุนเวียน
ภายในระบบ เป็นเงินก้อนโต ที่จะ ช่วยพยุงประคับประคอง
เศรษฐกิจไทยในปีหกสี่ได้อย่างดี
ผมคิดว่าถ้าเราทำสำเร็จในเรื่องนี้
ในอนาคตนะครับ ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาล
ท่านก็สามารถที่จะใช้ กระบวนการแบบนี้
หรือในการที่จะเยียวยาหรือช่วยเหลือภาคประชาชน
เป็นกลุ่มเป้าหมายกลุ่มต่างได้ นะครับ
โดยไม่จำเป็นต้องเป็นในรูปของเงินสด
นะครับแล้วก็สามารถสร้างการหมุนเวียนของเศรษฐกิจ
ได้เป็นอย่างดี และในอนาคต ถ้าทำได้
ก็สามารถที่จะสร้างการหมุนเวียนของเศรษฐกิจด้วยระบบนี้
แบบไม่มีวันสิ้นสุดหมุนแล้วหมุนอีก
หมุนแล้วหมุนอีกไปได้เรื่อยๆนะครับ
ก็ ต้องช่วยกันนะครับวันนี้ก็ทีมงานทั้งกรุงไทย
มหาดไทยกระทรวงการคลัง ลงพื้นที่เต็มที่นะครับ
เพราะว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ของคนที่มีสิทธิ์ ตอนนี้อยู่ในระบบที่มีอยู่แล้ว
เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ อำนวยความสะดวกเต็มที่
ต้องให้ทุกคนได้รับสิทธิ์นั้นนั้นนะครับส่วนรายละเอียดว่าใคร
อำนวยความสะดวกอย่างไร นะครับว่าจะเป็นเท่าไหร่ที่ไหนอย่างไร
นั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทางรัฐมนตรี
กระทรวงการคลังได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับ
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับขอบคุณครับ
ท่านพิเชษมีอะไรหารือเลยครับ กลับเรียนท่านประธานที่
จังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ
ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีคลังนะครับ ผม มีข้อข้องใจ ในคำคำตอบของท่าน
ผมขอสักถามท่านว่าได้รับการเยียวยาอย่างทั่วถึง
ไม่เหลื่อมล้ำได้อย่างไร ผมเสนอในที่ประชุมแห่งนี้
ถ้าจะให้ทั่วถึงต้องให้ ทุกคนที่มีบัตรประชาชน
เขาจะรับหรือไม่รับ มันเป็นสิทธิ์ของเขา
อันนี้แหละครับทั่วถึงเยียวยาทุกคน คนไทยทุกคนต้องได้รับการเยียวยา
อย่างเท่าเทียมกัน ผมคนบ้านนอก
คนในพื้นที่ของผม เขามีบัตรประชาชน
แต่เขาไม่ได้รับสิทธิ์ใดทั้งสิ้น ฝากท่านรัฐมนตรีคลังไปพิจารณาว่า
ให้ทั่วถึงทุกคน

ผมวีรกรคำประกอบพลังประชารัฐนครสวรรค์มีอะไร

คือเมื่อสักครู่นี้เพื่อนสมาชิกใช้สิทธิ์ความเป็นสมาชิก
ขอสอบถามท่านรองนายกสุพัฒน์พงศ์ได้
ผมก็ขออนุญาตสักครึ่งนาทีนิดเดียวครับ
ช่วยกราบเรียนท่านสุพัฒนพงศ์ว่า
อบตทุกอบตในประเทศไทยต้องจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุ
ต้องจ่ายเบี้ยคนป่วยติดเตียง

ทำไมท่านไม่ทำผ่านเขาครับ
ทำไมท่านจะต้องให้คนต้องเข็นรถเข็นไป

ไปหน้าธนาคารกรุงไทยเพื่อไปเข้ารับบริการ

ฝากท่านด้วยครึ่งนาทีพอดีครับขอบพระคุณครับ

ขอความกรุณาอย่าได้มาลัดคิวกันอย่างนี้นะครับ

ล้านคนหรือสามสิบล้านคนเนี่ย
ครับอันนี้เป็นของเราชนะ นะครับ
ยังมีอีกมาตรการสามสิบสามเรารักกันอีกเก้าล้าน
นะครับก็รวมกันแล้วประมาณสี่สิบกว่าล้านคน

ใกล้เคียงกับเราไม่ทิ้งกันในครั้งแรกนะครับ

ส่วนเรื่องว่าที่ทางท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ท่านวีรกรได้พูดถึงเรื่อง
ผู้ป่วยผู้พิการเดี๋ยวทางรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการคลังก็จะให้ข้อมูล
วิธีการการปรับปรุงแก้ไข

เดี๋ยวเรียนถ้างั้นก็ผมคงมี

ครับขอบขอบคุณท่านรัฐมนตรีแรงงานนะครับ เอ่อได้ทราบ
ตอบชี้แจง ท่านสมาชิกแทนเชิญท่านอาคมครับ ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่เคารพครับ ในประเด็นในเรื่องของมาตรการเยียวยา
หรือจะเรียกว่าเป็นมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งก็มีสองระยะด้วยกัน
ระยะแรกนั้นก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ที่เรียกว่าโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ
ซึ่งก็จบไปแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงในวันนี้
เมื่อเราเจอในเรื่องของโควิด สิบเก้า รอบที่สองนั้น
ทางรัฐบาลนะครับก็ได้มอบหมายทางกระทรวงการคลัง
ได้พิจารณาในเรื่องของมาตรการเยียวยาหรือมาตรการในเรื่องของบรรเทาความเดือดร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งหลายๆเรื่องนั้นท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้ ได้กล่าวไปแล้วนะครับ
ก็ผมขอประเด็นเล็กก่อนเมื่อกี้ท่านสมาชิกก็ฝากมานะครับ
ผมก็จะรับฝากนะครับรับฝากไปพิจารณาในเรื่องของ ผู้สูงอายุนะครับ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเราก็ดูแลครับเพียงแต่ว่าวิธีการนั้น
การเดินทางมานั้นก็อาจจะยากลำบากหน่อยตรงนี้นะครับก็จะรับไว้นะครับ
เดี๋ยวผมจะพูดในตอนท้ายนะครับว่า มีวิธีการยังไงนะครับ
ส่วนประเด็นในเรื่องของ ที่จะให้ครอบคลุมผู้มีบัตร
ประชาชนทั้งหมดนั้น อันนี้ก็ก็เป็นประเด็นที่เราคงต้องพิจารณาเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าในหลักคิดหลักการอันหนึ่งก็คือว่าเราดูในเรื่องของ
เอ่อผู้ที่มีรายได้ประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีระบบเอ่อ
การคุ้มครองทางสังคมอยู่แล้ว อันนั้นก็เป็นหลักการหนึ่งที่เราเอ่อ
คัดออกไปก่อนในช่วงนี้ในในมาตรการของเรานะครับ
ซึ่งจริงจริงแล้วถ้าจะให้ทั้งหมดนั้นก็จะใช้เงินไป เอ่อเกือบเอ่อ
เกินครึ่งหนึ่งของเงินกู้ หนึ่งล้านล้านนะครับ
ถ้าจะใช้ให้แจกทุกคนเลยเนี่ยก็น่าจะใช้อยู่ประมาณสัก
ห้าแสนถึงหกแสนล้านบาทซึ่งก็จะเงินก็จะไม่พอนะครับ
เพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นที่จะต้องดูในเรื่องของผู้ที่ได้รับผลกระทบ
จริงๆนะครับก็ขออนุญาตเรียนว่าในหลักคิดของ
เอ่อ เราชนะนะครับในครั้งนี้นั้นก็ต้องถือว่าเรามีการปรับปรุง
จากข้อคิดเห็นต่างแล้วก็มีการประเมินจากโครงการในระยะแรกนะครับ
ซึ่งที่สำคัญที่สุดก็คงจะเป็นในเรื่องของระบบฐานข้อมูลเนี่ย
เป็นเรื่องที่เราจะต้องมีการยืนยันตัวตน ในรอบที่รอบเราไม่ทิ้งกันนั้น
ก็มีประชาชนนั้นก็บ่นเยอะนะครับว่าบางคนเห็น เพื่อนบ้านเนี่ยมีตังค์
มีฐานะแต่ว่าทำไมได้ ห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน หมื่นห้า
แต่ตัวเองนั้นเนี่ยก็ยากจนนะครับเอ่ออาจจะเอ่อเอ่อ
หยุดการทำงานไปช่วงระยะเวลาหนึ่งกลับไม่ได้ แต่วันนี้เท่าที่ไปสัมผัสนะครับ
ก็มีประชาชนกลุ่มหนึ่งเช่นเดียวกันก็บอกว่าเขาดีใจ
ดีใจเพราะครั้งที่แล้วเขาไม่ได้เขาไม่ได้นะครับ
เขาก็บอกว่าเขาก็ขอบคุณรัฐบาลนะครับ
ขอบคุณพนักท่านนายกรัฐมนตรีที่ ได้มีเกณฑ์ในเรื่องของการ
ลงทะเบียนแล้วก็เขาก็ยินดีในเรื่องของ
ในการลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งสำหรับกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนนะครับ
ก็ในหลักคิดของเราก็เราก็จะแบ่งมีเกณฑ์ในเรื่องของการ
คัดกรองห้าประการด้วยกันคือเมื่อเอ่อเมื่อวานหรือเมื่อเช้า
ผมจำไม่ได้นะครับก็มีท่านสมาชิกก็พูดเหมือนกันว่า
ทำไมไม่ให้ เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดนะครับ
ซึ่งหลักการนี้ก็เหมือนกับในหลักการครั้งที่แล้วเช่นเดียวกันว่า
ก็ยังอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอยู่นะครับแต่ว่าในอนาคตนั้นก็คงจะต้องพิจารณากันต่อไปนะครับ
ประการที่สองก็คือผู้ที่เป็นข้าราชการข้าราชการประจำ
และข้าราชการการเมืองนั้นก็ไม่มีสิทธิ์นะครับไม่มีสิทธิ์ในการที่จะรับ
เพราะถือว่ามีรายได้ประจำแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการเอ่อ
ถูกลดเงินเดือนนะครับถูกงดจ้างอะไรพวกนี้นะครับ
ส่วนประการที่สามก็คือผู้ที่เอ่อไม่เอ่อ
ผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตราสามสิบสามนะครับ
อันนี้ก็มียกเว้นใน มาตรามาตราสามสิบเก้ากับมาตราสี่สิบนั้นก็สามารถก็อยู่ในกลุ่มเป้าหมายของ มาตรการเรื่องเราชนะนะครับ ก็มีคำถามเหมือนกันว่า ทำไมไม่รวมมาตราสามสิบสาม
ในมาตราสามสิบสามในในระยะแรกนั้นเราก็คิดว่าเอ่อ
มีบางส่วนนะครับที่เป็นประกันตนมาตราสามสิบสามนั้น
ก็อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ได้รับไปส่วนหนึ่ง
แต่ก็จะดูแลในส่วนที่เหลือนะครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดท่านรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงแรงงานก็อาจจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในเอ่อ
เกณฑ์ต่อไปก็คือเกณฑ์ในเรื่องของเงินบัญชีเงินฝากนะครับ
อันนี้ก็ต้องกำหนดเหมือนกันว่าเพื่อจะดูว่าเป็นผู้มีรายได้น้อยจริงนะครับ
ส่วนสุดท้ายการที่ห้าก็คือในเรื่องของเอ่อ
การชำระภาษีการยื่นแบบชำระภาษีที่เอ่อ
เกินสามแสนก็จะไม่ได้สิทธิ์นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีประเด็นเหมือนกันนะครับว่า
เรามีข้อถกเถียงกันว่าทำไมเราใช้ฐานข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เหตุผลที่ใช้ข้อมูลฐานข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นก็เพราะว่า
เรายังไม่มีฐานข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะการชำระภาษี
เงินได้บุคคลธรรมดานั้น กำหนดการยื่นแบบวันสุดท้ายก็คือวันที่
สามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนั้นในการยื่นแบบ
เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั้นคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติให้ยืดเวลาให้ยืดเวลา
ของการยื่นแบบนั้นออกไปเป็นวันที่ สามสิบ มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หกสิบสี่ นะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นั้นก็เป็นข้อเสนอของ
ทางกระทรวงการคลังในการที่จะยืดเวลาให้อีกสามเดือนเพื่อที่จะพี่น้องประชาชนที่
เสียภาษีนะครับก็มีเวลา เรียกว่าสภาพมีสภาพคล่องในกระเป๋าตังค์
ของตัวเองนะครับก็ยื่นช้าไปหน่อยอีกสามเดือนนะครับแต่ก็ไม่ได้ห้ามนะครับ
ว่าถ้าพร้อมที่จะชำระภาษีนั้นก็สามารถที่จะชำระได้เพียงแต่เรายืดเวลา
วันสุดท้ายนั้นก็คือวันที่ สามสิบ มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับ
ว่าเราจะทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นจากเกณฑ์ของการคัดกรองห้าประการนั้น
เราก็แยกเป็นสี่เป็น ห้ากลุ่มด้วยกันนะครับ
กลุ่มที่หนึ่งนั้นก็คือกลุ่มที่เอ่อเรียกว่าเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
ซึ่งอันนี้มีระบบทะเบียนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องมาลงทะเบียน
เพียงแต่ว่าเข้าไปเข้าไปใน เว็บไซต์ของของเราชนะ
แล้วก็ยืนยันการใช้สิทธิ์แค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการ ง่ายๆนะครับ
ที่ผมเรียนว่าเราใช้เทคโนโลยีในเรื่องของสมาร์ทโฟนเข้ามานะครับ
อันนี้ก็ ในกลุ่มนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยที่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น
ก็มีประมาณ สิบสี่จุดสามจุดสาม ล้านคนนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายที่มาลงทะเบียนจริงๆนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ สิบสามจุดเจ็ด ล้านคน
หายไปส่วนหนึ่งที่หายไปส่วนหนึ่งนั้นก็เพราะว่ามี สมาชิก
ผู้ที่รับบัตรสวัสดิการนั้นก็เสียชีวิตหรือบางคนก็มาคืนสิทธิ์นะครับ
ก็มาคืนสิทธิ์บัตรสวัสดิการนะครับ ในกลุ่มที่สองก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่า
อยู่ในผู้ที่ลงทะเบียนแล้วก็ใช้สิทธิ์ในเรื่องของโครงการคนละครึ่งหรือโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
อันนี้เรามีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าในกลุ่มนี้นั้น
ก็จะมีทั้งผู้ที่มีรายได้น้อยรายได้ปานกลางรายได้มากนะครับ
เพียงแต่ว่าตรงนี้แล้วก็เป็นข้าราชการด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีระบบการคัดกรอง
เอาข้าราชการออกในจากกลุ่มนี้แล้วเราก็ดูในเรื่องของเกณฑ์รายได้ด้วยนะครับ
ก็จะได้จำนวนคนมาจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งขณะนี้นั้นก็มีอยู่ทั้งหมด
แปดจุดสี่ ล้านคนนะครับ แปดจุดสี่ ล้านคนที่คัดกรองแล้วนะครับ
ในกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แล้วก็ไม่ใช่ในกลุ่มของเอ่อ
กลุ่มของผู้ที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกัน
ก็คือกลุ่มสามทุกทุกคนนะครับสามารถที่จะลงทะเบียนในกลุ่มสามได้
ซึ่งตอนนี้ก็ลงทะเบียนไปหมดแล้วนะครับก็มีผู้ที่มีสิทธิ์อยู่ทั้งหมด
เจ็ดจุดเก้า ล้านคนนะครับซึ่งอันนี้ก็จะรวมในเรื่องของ
ประกันตนมาตราสามเก้าสี่ศูนย์ด้วยนะครับอยู่ในกลุ่มนี้
เพราะฉะนั้นรวมเบ็ดเสร็จนี้ก็จะประมาณสามสิบล้านคนนะครับ
ในในกลุ่มที่เรามีข้อมูลที่ผ่านการลงทะเบียนในขณะนี้นะครับ
ทีนี้มากลุ่มสี่ก็คือกลุ่มที่เรียกว่าไม่มีสมาร์ทโฟน
ไม่มีมือถือรุ่นใหม่นะครับอันนี้ ตอนที่เราวางแผนไว้ตรงนี้
เราก็คิดไว้อยู่เหมือนกันแต่ประเด็นก็คือว่า
เราไม่รู้ในเรื่องของว่าจำนวนผู้ที่ไม่มีมือถือเลยเนี่ย
มีประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็ได้มีการเช็ค ข้อมูลจากทาง
กสทชนะครับซึ่งกสทชก็ยังไม่มีข้อมูลการสำรวจที่แท้จริงนะครับ
แต่ว่าพอประมาณกันได้นะครับว่าการลงทะเบียนมือถือนั้น
ลงทะเบียนแล้วก็การใช้บริการมือถือนั้นเนี่ยใช้ระบบไหนนะครับ
คือถ้าระบบ สองจี อัพขึ้นไป สามจี สี่จี ห้าจี เนี่ย
เป็นสมาร์ทโฟนแน่ๆนะครับก็มีกลุ่ม สองจี เนี่ยแหละ
ที่คิดว่าเป็นกลุ่มที่ยังใช้มือถือรุ่นเก่าอยู่ ซึ่งก็จะมีแกลบอยู่ประมาณสักสองล้าน
ถึงสองล้านห้านะครับตัวเลขไม่แน่นอนนะครับ
แต่ประมาณการประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่ม C นั้นก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ
ซึ่งก็จะมาลงมาลงทะเบียนพร้อมกับกลุ่มอื่นอื่น
เกษตรกรก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับไม่ได้ไม่ได้หายไปไหนนะครับ
เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้นั้นก็ประมาณการไว้ประมาณสักสองล้านสองล้านคนนะครับ
ก็จะรวมกันมาเป็น สามสิบสอง ล้านคน ทีนี้ในรอบปีในรอบแรกที่เอ่อ
มาตรการเยียวยาในปีที่แล้วนั้นตัวเลขที่เรา เยียวยาไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ดจุดสองสาม ล้านคน
ก็จะหายไปส่วนหนึ่ง ส่วนนี้อยู่ที่ไหนครับ ส่วนนี้ก็จะอยู่ที่ประกันสังคม
บวกประกันสังคมซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติในเรื่องของประกันสังคมไปนะครับ
ซึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ เก้า เก้าจุดสาม เก้าจุดสาม ล้านคนนะครับ
รวมไปเสร็จตรงนี้ก็ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดสาม ซึ่งก็จะใกล้เคียงกับเอ่อ
รอบแรกนะครับเพียงแต่ว่าวิธีการในรอบแรกนั้น สี่สิบเอ็ดจุดสองสาม นะครับ
ในรอบนี้นั้นก็จะประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดสาม ก็ใกล้เคียงกันนะครับ
ซึ่งแต่วิธีการนั้นแตกต่างกันตรงที่ว่าเรามีระบบการคัดกรอง
แล้วก็มีการระบบ การลงทะเบียนในเรื่องของโดยใช้สมาร์ทโฟนนะครับ
ทีนี้ก็มาประเด็นว่าในกลุ่มทั้งหมดนี้
วิธีการลงทะเบียนจะมีประเด็นอะไรบ้าง ประเด็นที่เราเห็นในสื่อในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งเอ่อในเมื่อวันจันทร์นี้เองนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ย
ลงทะเบียนวันที่สิบห้าถึงยี่สิบห้านะครับแต่เนื่องจากความแออัดเอ่อ
ในบางจังหวัดนะครับในบางจังหวัดหรือหลายจังหวัดเนี่ยเอ่อ
ก็เราทางกระทรวงการคลังก็ได้ขยายเวลาในเรื่องของการลงทะเบียน
ต้องขออภัยนิดหนึ่งนะครับว่าข้อมูลเราอาจจะ
ประชาสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเท่าเท่าเท่าไหร่นัก เอ่อ
ในเรื่องของระยะเวลาของการลงทะเบียน คือระยะเวลาของการลงทะเบียนนั้น
วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า แต่ทุกคนนั้นการสื่อสารออกไปตรงนี้
อันนี้เราอาจจะไม่ชัดเจนว่าอาจจะประชาชนก็อาจจะเข้าใจว่า
วันที่สิบห้าวันเดียว ก็เลยมากันเยอะนะครับตรงนี้นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนั้นก็จะมีระยะเวลา สิบสี่ วัน สิบสี่ วันในการที่จะ เอ่อ
ตรวจสอบสิทธิ์นะครับตรวจสอบว่าคัดกรองต่างแล้วผ่านเกณฑ์
แล้วก็จะจ่ายเงินก็จะจ่ายเงินเข้า เข้ากระเป๋าตังค์นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ยังมีเวลาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใน ในกลุ่มนี้เนี่ย
เพราะมันมีความแออัดนั้นถามว่าจะทำอย่างไรนะครับในขั้นแรกนั้นเนี่ย
ก็ เราให้ได้ประสานกับทาง เป็นความร่วมมือระหว่างทางกระทรวงการคลัง
กับทางกระทรวงมหาดไทย โดยที่ขอให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั้น
ร่วมกับทางกระทรวงการคลังซึ่งก็มีหน่วยงานอยู่ที่เอ่อ
พื้นที่ในแต่ละจังหวัดก็คือคลังจังหวัดนะครับ
แล้วก็มีสรรพากรสรรพสามิตธนารักษ์นั้นใช้บุคลากรของ
กระทรวงการคลังเข้ามาในเรื่องของการช่วยกันให้อำนวยความสะดวกและให้บริการนะครับ
แต่ผู้ให้บริการหลักนั้นก็คือการลงทะเบียนนั้นก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทยนะครับ
ในรอบแรกนะครับซึ่ง จากเหตุผลเมื่อวันจันทร์ที่มีความแออัด
ก็ได้ขอให้ทาง ธนาคารของรัฐนะครับก็คือธกสแล้วก็ธนาคารออมสิน
นั้นส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกให้อีกแรงหนึ่งนะครับอะไรก็ตามนั้น
เหตุผลที่ไม่สามารถที่จะให้กระจายออกไปที่ ธนาคารออมสินให้ไปลงทะเบียนที่ธนาคารออมสิน
ธนาคารธกสนั้นก็เพราะว่าเราต้องใช้เครื่องเครื่องมือของเอ่อ
ธนาคารกรุงไทยในการลงทะเบียนเพราะต้องมีการถ่ายรูปนะฮะ
ถ่ายรูปเพื่อให้เป็นรูปปัจจุบันมากที่สุดนะครับอันนี้ก็เอ่อ
สร้างความยุ่งยากมาสักนิดหนึ่งนะครับแต่ในวันนี้นั้นก็ได้มีการหารือกันนะครับ
ว่าเราจะปรับปรุงอย่างนี้เรื่องนี้อย่างไร
คือการลงทะเบียนในกลุ่มนี้ก็สามารถลงได้ที่สาขาของกรุงไทยได้ทั่วประเทศนะครับ
ประการที่สองก็คือว่า ธนาคารกรุงไทยนั้นก็มี mobile unit หรือมีหน่วยเคลื่อนที่
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะร่วมกันในเรื่องของการดูแล
ให้ความสะดวกกับพี่น้องประชาชนนะครับ ทีนี้ก็มา ท่านนายกก็ได้มอบหมายนะครับว่ามัน
อัดอย่างนี้มันคงไม่ไหวแล้วก็เราคงจะใช้เวลานานกว่าที่จะ
ลงทะเบียนได้ครบ ก็ได้มีการหารือกัน
เราก็จะปรับปรุงในส่วนการให้บริการตรงนี้เพิ่มเติม โดยในวันจันทร์หน้านะครับ
ในวันจันทร์หน้าวันจันทร์ที่ยี่สิบสองนั้นก็จะเพิ่มจุดให้บริการนะครับ
จุดให้บริการในที่นี้ในกลุ่มนี้นะครับผมเรียนนิดหนึ่งนะครับว่า
เราใช้บัตรประชาชนเพราะว่าเมื่อไม่มีโทรศัพท์
สมาร์ทโฟนแล้วเนี่ย โทรศัพท์ สองจี ก็ใช้ไม่ได้นะครับ
ฉะนั้นมีทางเดียวก็คือใช้บัตรประชาชนนะครับในการลงทะเบียน
ซึ่ง ในวันนี้ก็ได้ตกลงกันนะครับว่าก็จะ ธนาคารออมสิน
ธนาคาร เอ่อ ธกส แล้วก็รวมทั้งในเรื่องของเอ่ออำเภอ เอ่อ
ผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะครับเพราะว่าจะใช้มือถือของของเจ้าหน้าที่ผู้ลงทะเบียนเนี่ยนะครับ
ในการที่จะจด ตัวเลขบัตรประชาชนกับถ่ายรูปไว้
แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงไทยก็จะไปตรวจสอบกับทาง เอ่อ
สถาบันการเงินต่างๆที่เกี่ยวข้องแต่กลุ่มนี้นั้นคิดว่า
ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่ผู้มีราย มีรายได้น้อยอยู่แล้วนะครับ
หลังจากนั้นก็จะได้ข้อมูลแล้วก็ยืนยันยืนยันสิทธิ์ให้กับเอ่อเอ่อ
พี่น้องประชาชนนะครับส่วนการใช้นั้นถามว่าเมื่อไม่มีมือถือ
ในสมาร์ทโฟนแล้วจะใช้ยังไงก็ใช้บัตรประชาชนนั่นแหละครับ
ที่เป็นตัวอิเล็กทรอนิกส์ที่จะเสียบบัตรเข้าไป
ก็จะสามารถใช้ได้นะครับก็ยืนยันตัวตน
แล้วก็ได้รับการยืนยันว่าโอเคคนนี้ใช่แน่
ใช่แน่เป็นเจ้าของเจ้าของเจ้าของบัตรและเจ้าของสิทธิ์

อันนี้ก็ก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ไปนะครับ
เพราะฉะนั้นในวันจันทร์หน้านั้นก็จะเพิ่มจุดให้บริการ
ในของธนาคาร กสิกรธนาคาร ธกสแล้วก็ธนาคารออมสินนะครับ
ก็จะ มีการกระจายอย่างทั่วถึง
ก็มีประเด็นเดียวว่าก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับ
ว่ายังไงก็ กระจายกันไปนะครับ
ในธนาคารทั้งสามแห่งนะครับ
ซึ่งก็จะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ
ก็มีประเด็นในเรื่องของฐานภาษีนะครับ
ฐานภาษีปีหกสองอย่างที่ผมเรียนไปสักครู่นี้นั้น
เราไม่ได้ ห้ามว่า
เมื่อเรายืดเวลาชำระภาษีไปถึงวันที่สามสิบมิถุนาแล้ว
ก็ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าเราจะยื่นในวันนี้

แต่ทีนี้การพิสูจน์ว่าเราเป็นผู้รายได้น้อยจริง
คือในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นั้นอาจจะมีรายได้
แต่พอปีหกสามนั้น ถูก ลดออกจากออกจากงาน

ต้องไปถอนเงินมาแล้วก็ดูแล้ว

ก็จะไม่ไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษี

ถ้าคิดว่าตัวยื่นภาษีของปี
ในรอบปีรายได้ของปีหกสิบ

ถ้ามั่นใจตรงนี้ก็ลงทะเบียนเอ่อ

ท่านก็จะเห็นว่าช่องที่ท่านมีภาษีต้องเสียไหม

อันนี้ก็ ก็ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับ
ก็จะเข้าเข้าเกณฑ์ในเรื่องของการแก้ปัญหา

แต่สำหรับผู้ที่ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะ

แต่ว่าท่านก็อาจจะขอผ่อนในเรื่องของการชำระ ภาษี
ซึ่งก็ผ่อนชำระได้อยู่แล้วนะครับ
จาก กรมสรรพากรนะครับ

ทำไมเราไม่จ่ายเงินสดนะครับ

วัตถุประสงค์หลักก็ สองสาม ประการ
คือหนึ่งเราอยากจะลดในเรื่องของการสัมผัสนะครับ

ให้มันกระจายไปในแต่ละสัปดาห์สัปดาห์นะครับ

เพื่อให้มันมีผลในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะครับ

ค่าครองชีพในในแต่ละวันนะครับ

ที่ช้ากว่าจริงเราเริ่มมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะครับ

จะไม่ได้ไม่ได้เงินเพราะว่า
ระยะเวลาของการใช้เงินนั้น
ถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภานะครับ
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ถ้าช้าตรงนี้เราก็จะตกเบิกให้นะครับ

สัปดาห์ที่เราเริ่มจ่ายเงินก็ประมาณวันที่
ถ้าผมจำไม่ผิดวันที่ห้านะครับ

ก็จะทบให้เป็น สองพัน ไปนะครับ
หรือว่าคนที่ช้าไปอีกก็จะได้ สามพัน ใน ในรอบต่อไป

ใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ซึ่ง หลักการในเรื่องนี้นั้น
ก็ขออนุญาตนิดเรียนนิดหนึ่งนะครับว่า

แต่ได้ผลในเรื่องของการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยด้วยนะครับ
ประเด็นต่อไปก็คือในเรื่องของ ทำไมไม่ให้ใช้อย่างทั่วไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพูดกันอยู่เสมอว่า
ในช่วงของ โควิดในระลอกใหม่ตรงนี้
จริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็ยังดำเนินอยู่นะครับ
ยกเว้นในกิจกรรมบางประเภทนะครับ
ที่ ทางสบคนะครับ
เห็นว่ามีความเสี่ยงก็อาจจะให้งดกิจกรรมต่างเหล่านี้
แต่กิจกรรมทางเศรษฐกิจอื่นๆก็ยังดำเนินอยู่นะครับ

ไม่ ให้ใช้ให้ถึงร้านค้าย่อยจริง

ในรอบที่หนึ่งนั้นปีที่แล้วนั้นเราไม่ได้ข้อเราไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นเม็ดเงินทั้งหลายก็เข้าไปร้านสะดวกซื้อเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อันนี้ก็ทำให้ที่ผู้ค้ารายย่อยแม้กระทั่งหาบเล่แผงลอยนั้นก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับ
นั่นก็เป็นเสียงบ่นมาว่าเขาไม่ได้ประโยชน์จากในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเลย แม้กระทั่งในเรื่องของแท็กซี่ตุ๊กๆก็จะมาขอเข้า โครงการคนละครึ่งซึ่ง
เราถือว่า นั่งแท็กซี่นั้นอาจจะยังไม่จำเป็นเพราะว่าเราอยากจะส่งเสริมในเรื่องของการใช้รถสาธารณะรถเมล์รถไฟฟ้าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ก็ไม่เข้าเกณฑ์ในเรื่องของโครงการคนละครึ่ง
แต่ในรอบนี้นั้นเราชนะนั้นให้ใช้ได้ในเรื่องของภาคบริการนะครับ
ภาคบริการ ร้านนวดก็บอกว่าบ่นเข้าคนละครึ่งไม่ได้นะครับเข้าคนละครึ่งไม่ได้
แท็กซี่ตุ๊กก็มาขอตรงนี้เพราะฉะนั้นในมาตรการเราชนะก็ให้ใช้ได้หมดนะครับ
เพราะฉะนั้นในแง่ของผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อยเนี่ย
หรือแม้กระทั่งผู้ให้บริการในเรื่องของแท็กซี่ตุ๊กวินมอไซค์อย่างเงี้ย
ก็จะได้สิทธิ์ประมาณสิทธิ์สองอย่าง
อย่างที่หนึ่งก็คือในเรื่องของผู้มีรายได้น้อยก็มีสิทธิ์ในเรื่องของการรับเงิน สามพันห้าร้อย บาทเป็นเวลาสองเดือน
แต่ในเวลาเดียวกันนั้นเขาให้บริการ ผู้ที่มาใช้บริการถ้ามีสิทธิ์ในเรื่องของเราชนะ
นั้นก็สามารถติดกับมือถือของคนขับแท็กซี่ได้ก็จะได้ค่าบริการมาอีกส่วนหนึ่ง
มาช่วยในเรื่องของการเพิ่มรายได้ให้กับ พี่น้องประชาชนผู้ที่ค้าขายรายย่อยต่างๆนะครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่ง ส่วนประเด็นสุดท้ายนั้นก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมเราให้ สามพันห้าร้อย นะครับเป็นเวลาสองเดือน
หลักคิดในเรื่องของ สามพันห้าร้อย นั้นก็เป็นการช่วยเหลือ ก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ ครึ่งหนึ่งนะครับ
ช่วยเหลือครึ่งหนึ่งของ ที่เราคำนวณจากในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำจากค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็คูณในเรื่องของจำนวนวันทำงานนะครับ
แล้วก็ช่วยเหลือครึ่งหนึ่งนะครับที่เหลือนั้นก็ ก็แบ่งเบาภาระถือว่าเป็นแบบบรรเทาความเดือดร้อนไปนะครับ
อันนั้นก็เป็นที่มาที่ไปของ ว่าทำไมถึงเป็น สามพันห้าร้อย นะครับ
เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตเรียนว่า ในกลุ่มเป้าหมายกลุ่มที่ได้รับความ ความช่วยเหลือจากรัฐบาลในครั้งนี้
ก็จะประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านคนนะครับ แต่ตัวเลขยังไม่นิ่งนะครับ ก็อยู่ในระหว่างที่ลงทะเบียนอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะใกล้เคียงกับในรอบที่แล้ว แต่ว่าความแม่นยำในเรื่องของข้อมูลนั้นก็จะมีมากกว่า มีมากกว่าในรอบที่แล้วนะครับ
อันนี้ก็จะต้องพัฒนากันต่อไปนะครับก็ขออนุญาต กราบเรียน เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ท่านครับผมขออนุญาตได้สอบถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับท่าน ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
ครับท่านท่านท่านประธานครับเนื่องจาก พอแล้วครับ ท่านนั่งเถอะครับ
ท่านนั่งครับ ท่านจุลพันธ์เดี๋ยว ท่านใช้สิทธิ์พาดพิง
ผมผมขอให้ท่านรัฐมนตรีแรงงาน ตอบก่อนได้ไหมครับ
เพราะท่านขอชี้แจงมาหรือท่านจะพาดพิงก่อน
เชิญท่านจุลพันธ์ใช้สิทธิ์พาดพิงครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทย
ทั้งหลายหลายท่านเนี่ยนะครับขอบพระคุณครับก็เป็นการ แลกเปลี่ยนกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับ
แต่ก็ ยิ่งยืนยันสิ่งที่พวกผมอภิปรายในหลายๆประเด็นนะครับ
เดี๋ยวจะมีผู้มาเก็บตกในเรื่องของการอภิปรายต่างๆเดี๋ยวจะมีการ พูดคุยกันต่อนะครับ
แต่ในสิ่งที่จะต้องใช้สิทธิ์พาดพิงเนี่ยเป็นการพาดพิงจากท่านรัฐมนตรีพลังงานนะครับ
ท่านสุพัฒนพงศ์นะครับ ต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับท่านพาดพิงถึงพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ท่านบอกว่าท่านเข้าใจสภาพในสภาแห่งนี้ดีว่า หลายๆพวกผมเนี่ยอาจจะเห็นดีเห็นงามกับนโยบายท่านในบางเรื่อง
ในความหมายในในนั้นเนี่ยนะครับผมต้องกราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีว่าท่านอาจจะมาใหม่นะครับไม่ใช่นะครับ
สิ่งที่พวกผมอภิปรายในในสองวันที่ผ่านมารวมถึงสองวันข้างหน้าเนี่ยนะครับ
คือความผิดพลาดบกพร่องของรัฐบาลจริง
พวกผมไม่ได้ว่างนะครับถ้ารัฐบาลปฏิบัติภารกิจโดยที่ไม่มีข้อบกพร่องเลยเนี่ยนะครับ
พวกผมมายื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจผมโดนชาวบ้านด่านะครับ
แต่นี่ไม่ใช่ครับนี่ผมเป็นตัวแทนของประชาชนเรารับฟังเสียงของประชาชนที่สะท้อนถึงปัญหามานะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทางคณะรัฐ
สิ่งที่พวกผมติติงหรือว่าหาเสนอแนะหรืออะไรก็ตามในหลายๆวันนี้เนี่ยนะครับ
ถ้าท่านทำได้เป็นประโยชน์ครับแล้วก็รับฟังด้วยครับว่า
สิ่งที่เป็นปัญหาที่ผมชี้กันเนี่ยมันคืออะไร
ผมรู้ครับลงมติพวกผมชนะยากแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ ถ้ามันจะเกิดประโยชน์ขึ้นมาบ้าง
ก็เป็นการดีครับอย่างน้อยพวกท่านก็รับฟังนะครับ
ไม่ใช่ว่าจะมามองว่าพวกผมติติงหาข้อว่าเนี่ยไม่ใช่นะครับ
อันนี้ต้องต้องชี้แจงกันเดี๋ยวเสียหายกับฝ่ายค้านครับ

แล้วท่านประธานให้ไม่ให้ผมซักถามแล้วเวลาลงมติ ไม่

ผมประท้วงตามข้อหกสิบเจ็ดครับท่านประธานนะ
เดี๋ยวท่านสมาชิกครับผมขอชี้แจงตรงนี้ก่อน

ผมอยากจะเรียนให้ท่านทราบอย่างนี้ครับว่า
เวทีนี้คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เป็นเวทีของฝ่ายค้านเป็นหลัก
ฝ่ายรัฐบาลถ้ามีอะไรข้องใจ
อยากจะสอบถามรัฐมนตรีท่านยื่นเป็นกระทู้ถามแยกเฉพาะ
กระทู้ถามสดได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว นะครับ

นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ท่านประธานครับ ผมเนี่ยอยู่ในคิวที่
ทางพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยจะได้ให้อภิปราย
ผมมารออยู่นะครับท่านประธานฮะประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ
แล้วผมก็เรียนท่านประธานนะตามข้อประท้วงท่านประธานตามข้อหกสิบเจ็ดนะครับ
เขาบอกว่าในการอภิปรายเนี่ย ต้องเป็นการอภิปรายสลับกันระหว่าง
ฝ่ายคัดค้านและฝ่ายสนับสนุนครับท่านประธานฮะ
แต่ท่านประธานฮะตอนนี้เนี่ยฝั่งรัฐบาลเนี่ยสี่ท่านแล้วนะครับท่าน
ขอขอเถอะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาครับให้ท่านตีแรงงานชี้แจงก่อนแล้วท่านก็ค่อยอภิปรายครับคิวท่านต่อไปนี่เลยครับอดใจนิดเดียวครับ